ตามต่อกับประเด็นดราม่ากันหน่อยดีกว่าร้อนฉ่าเลย

ประกาศเองเลยบอกว่าบล็อกไอจีน้องนายเนี่ยลูกชายแล้วก็ใบเฟิร์น
ป๊อกจริงตามที่เป็นข่าวนั่นแหละ
แต่ว่าวันก่อนเนี่ยนะคุณผู้ชมน้องนายเนี่ย

ผ่านพี่สื่อมวลชนเป็นครั้งแรก

ล่าสุดเมื่อวานนี้น้องใบเฟิร์นว่าไงบ้างอะ

เฟิร์นบอกว่าทราบเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนจะเป็นข่าวแล้วพี่
ส่วนตัวนี้นะเข้าใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนภายในครอบครัวของนายนภัสเขา

ถามว่าเออเราก็เพิ่งจีบกันเพิ่งเป็นแฟนกันมีกระทบกระทั่งอะไรหรือเปล่า

เฟิร์นบอกว่าสบายมากเรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
เชื่อว่าแม่หมูเนี่ยยังรักใบเฟิร์นเหมือนเดิม
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ
เพราะว่าใบเฟิร์นเองก็รักแม่หมูเหมือนเดิมค่ะ
ก็อย่างที่เขาสัมไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะก็
ก็อย่างทางใบเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เลย
แล้วก็รับทราบปัญหานี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว

แล้วก็เข้าใจค่ะค่อนข้างเข้าใจทุกอย่างเลย
ก็คือด้วยความที่มันไม่จริงเลยเนาะ

เพราะว่าก็คงไม่ติดแฟนส่วนใหญ่ติดงานกันทั้งคู่

สิ่งที่นายเขาให้สำคัญอันดับแรกในชีวิตเป็นแม่เสมอ

ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันไม่จริงมันไม่ใช่

เฟิร์นรู้ว่าแม่รักเฟิร์นแล้วแม่ก็รักนายมาตลอดจริง

ไปคืออยู่ด้วยความเข้าใจมากกว่านะเป็นกำลังใจให้
ด้วยละกันนะคะอย่างที่บอกไปเรื่องมันค่อนข้างละเอียดอ่อนจริงเนาะ ใช่ค่ะ